คุณผู้ชมคะข่าวนี้มันเกิดขึ้นกับลูกสาววัยสี่ขวบค่ะ
น้องวัยสี่ขวบเนี่ยป่วยเป็นไข้
พอถึงมือหมอแล้วจริงต้องอุ่นใจ
แต่เห็นภาพนี้ไหมคะคือหมอฉีดยาให้หลังจากนั้นหมอปั๊มหัวใจ
น้องก็ไปค่ะ น้องไม่มีชีพจรค่ะ ครับ
เหตุการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยรับไม่ได้หรอก
ว่าเอ๊ะทำไมลูกถึงมือหมอแล้วทำไมลูกถึงไปแบบนี้
แล้วก็บอกว่าอยากให้ตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย
ถึงมือหมอได้รับยารักษาตามอาการแต่ทำไมน้องยังเสีย
อยากให้สื่อสังคมช่วยตรวจสอบค่ะแล้วสอบถามให้คุณพ่อน้องเนี่ยได้หายสงสัยหน่อย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับลูกสาวของคุณพ่อวัยสี่ขวบน้องเป็นไข้หวัดค่ะ
ส่งรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตนะคะอันนี้ที่จังหวัดพิจิตร
พ่อน้องเล่าให้ฟังแบบนี้ สี่ พฤศจิกายนเนี่ยลูกสาวสี่ขวบเนี่ยป่วยเป็นไข้ก็ไปรักษาคลินิกใกล้บ้านแหละ
หมอก็ฉีดยาแล้วก็บอกว่าอันนี้ยานะกลับไปกินที่บ้าน
หลังจากนั้นวันที่ห้าพฤศจิกาลูกสาวอาการไม่ดีขึ้นค่ะ
วันที่หกพฤศจิกาอาการก็เริ่มซุดอีกตัวร้อนละน้องอาเจียนด้วย
พ่อบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องไปโรงพยาบาลพาไปโรงพยาบาลรัฐอยู่ห่างจากบ้านสักห้านาทีได้
หมอก็เจาะเลือดหมอยังบอกด้วยนะว่าอาการปกติให้กลับมาทานยาที่บ้าน
พอตอนเย็นค่ะพ่อบอกว่าลูกสาวน่ะเริ่มมีอาการหนักขึ้นซุดตัวร้อนอาเจียน
ก็เลยพาลูกเนี่ยไปหาหมออีกรอบนึงตอนประมาณหกโมงสี่สิบตอนเย็นเอ่อสี่โมงสี่สิบตอนเย็นนะคะ
หมอบอกว่าอุ๊ยนี่ลูกสาวพ่อเนี่ยน้ำตาลในเลือดสูงมากเลยนะสามร้อยกว่าค่ะ
แล้วท้ายที่สุดน้องมาเสียชีวิตตอนห้าโมงสิบเอ็ดนาที
นี่แหละคือสิ่งที่พ่อติดใจว่าเอ๊ะทำไมหมอรักษาแบบไหนหมอดูแลยังไง
พ่อก็เลยไปลงบันทึกประจำวันที่สพตะพานหินเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
นักข่าวของเราค่ะไปที่บ้านของน้องวัยสี่ขวบก็อยู่ที่อำเภอตะพานหิน
ดูสิคุณผู้ชมบรรยากาศในงานศพน่ะพ่อกับแม่ยังร้องไห้เสียใจ
ญาติพี่น้องก็มาช่วยกันเตรียมงานศพ พ่อเล่าแบบนี้ค่ะ
หลังจากพาลูกไปหาหมอกลับมาตอนเย็นลูกมีอาการเกร็งมือไม้เกร็งยังไม่ถึงกับชักนะ
แต่พอไปโรงพยาบาลอีกรอบนึงเนี่ยคือหมอก็พาน้องเข้าห้องฉุกเฉิน
ปั๊มหัวใจกันอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงอะค่ะฟังเสียงคุณพ่อหน่อยนะคะ
สิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยผมไม่ต้องการเงินนะครับ คือต้องการก็คือ ให้ ต้องการอยากรู้กระบวนการทำงานของเขาแล้วแล้ว
เรื่องบางเรื่องก็แบบมันมัน อยากให้เขาปรับปรุงในในกระบวนการทำงานของเขา
อย่างเขาละเลยในในสิ่งบางสิ่งแต่คนที่สูญเสียก็คือ
คือคือคนที่เขาไปรักษาแล้วไม่ได้ต้องการว่าจะเอาให้เขามารับผิดชอบอะไร
คือแค่อยากรู้ให้เขาออกมาชี้แจงว่าลูกผมตายเพราะสาเหตุอะไร
เวลาที่มันมีเรื่องแบบนี้ค่ะฟังทางฝั่งผู้สูญเสียแล้ว
เราก็อยากจะฟังทางฝั่งโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ว่าทางโรงพยาบาลมีการชี้แจงเรื่องนี้ว่ายังไง
เมื่อวานนี้โรงพยาบาลมาหามาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวจะเยียวยาช่วยเหลืออยากให้ช่วยตรงไหนยังไงบ้าง
แต่ฝั่งพ่อแม่ของน้องเนี่ยบอกว่าไม่ได้อยากเรียกร้องอะไร
แค่อยากรู้ขั้นตอนการทำงานแล้วอยากรู้ว่าว่าสรุปลูกสาวผมเนี่ย

ล่าสุดทางสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรนะคะ
สั่งตั้งกรรมการมาตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องนี้แล้ว
แล้วเดี๋ยวจะให้ผู้เชี่ยวชาญด้านกุมารแพทย์เนี่ย

จะเชิญผอโรงพยาบาลที่น้องไปรักษา
แล้วก็เชิญพ่อแม่มาร่วมประชุม
รวมถึงสรุปหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของน้องด้วยนะคะ